จุดของคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก่อนนะครับ
เคลื่อนขบวนของทางคณะรัศดรหกสามเป็นอย่างไรในขณะนี้

พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศบริเวณด้านหน้าของสถานทูตเยอรมนีนะครับ
ณเวลานี้นะครับสิบเก้านาฬิกาสามนาทีนะครับ
มวลชนราศดรหกสามได้เคลื่อนตัวมาเต็มบริเวณ
ถนนด้านหน้าของสถานทูตเยอรมนีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

นี่คือบรรยากาศสดที่บริเวณด้านหน้าของสถานทูตเยอรมนีนะครับ
บริเวณนี้เป็นถนนสาธรณ์ใต้นะครับ
ฝั่งขาไป สะพานตากศิลป์นะครับ
ซึ่งณตอนนี้การจราจรถูกปิดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นมวลชนจำนวนมากนะครับได้เข้ามาเต็มพื้นที่บริเวณนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ
ซึ่งในส่วนประตูทางเข้านะครับคุณผู้ชมครับ

เป็นจุดที่ทางเจ้าที่ตำรวจ
จะให้ตัวแทนของมวลชนไปยื่นหนังสือ

จากสถานทูตเยอรมนีนะครับซึ่งจุดนั้นเองจะเป็นจุดที่มีกำลังตำรวจ
คอยดูแลอย่างหนาแน่นมากนะครับเมื่อสักครู่ผมได้ไปสังเกตการมา
ผมเห็นมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจของกองบังคับการตำรวจตะเวนชายแดน
นะครับ ปักหลักเฝ้าระวังอยู่ตรงนั้น
ประมาณสี่ชั้นนะครับซึ่งมีทั้งตำรวจผู้ชาย
แล้วก็ตำรวจผู้หญิงนอกจากกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
จุดตรงนั้นยังมีแผงเหล็กกั้นถึงสี่ชั้นซึ่งแผงเหล็กนะครับ
จะถูกมัดด้วย สลิงที่มีเส้นขนาดใหญ่นะครับ
เพื่อความแน่นไม่ให้มวลชนผลัก แผงเหล็กเข้าไปด้านในนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับสายตาผมมองไปจนถึงตรงแยกสาธรณ์นะครับ
ซึ่ง มวลชนยังล้นไปถึงตรงบริเวณ แยกสาธรณ์นะครับ
ส่วนบริเวณถนนซ้ายมือของผมครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นถนนสาธรณ์ใต้
ฝั่งมุ่งหน้าไปยังเพลินจิตนะครับซึ่งณเวลานี้นะครับ
การจราจร ยังสามารถเคลื่อนตัวได้นะครับ
แต่จะมีเพียงรถจักรยานยนต์เท่านั้นนะครับเพราะว่ามวลชนได้ทำการปิดถนน
เส้นสาธรณ์ใต้ฝั่งมุ่งหน้าไปเพลินจิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าณเวลานี้นะครับมีมวลชนราศดรหกสาม
เต็มพื้นที่ถนนสาธรณ์ใต้ทั้งสองฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
และนี่ยังไม่หมดนะครับยังมีมวลชนที่ยัง อ่า
อยู่ระหว่างการเดินทางมารวมกับมวลชนที่อยู่ตรงนี้อีกเป็นจำนวนมากนะครับ
ซึ่งในส่วนตรงบริเวณด้านหน้าสถานทูตนะครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็มีรถเครื่องเสียงของมวลชนขับผ่านเข้ามาเพื่อ
ใช้ในการปลาใสตรงบริเวณด้านหน้าของ ด้านหน้าของสถานทูตเยอรมนีนะครับ
ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นภาพ ด้านหน้าครับ
จะเห็นว่ามีมวลชนที่สวมหมวกสีขาวนะครับมวลชนชุดนี้คือ
กาดอาสานะครับที่ได้มาถึงบริเวณสถานทูตเยอรมนีเป็นชุดแรกเลยนะครับ
พอมาถึงเสร็จแล้วนะครับเขาก็ได้ วางกำลังโดยรอบนะครับ
เพื่อดูแลมวลชนที่จะเข้ามาตามจุดต่างต่างนะครับแล้วก็ได้มีการไปเฝ้าตรงบริเวณ
ด้านหน้าประตูทางเข้าอย่างที่ผมบอกนะครับซึ่งประตูทางเข้า สถานทูตเยอรมนีจุดนี้นะครับ
จะเป็นประตูสองชั้นนะครับเป็นประตูอัตโนมัติที่จะใช้ระบบเปิดปิดสวนศูนย์
โดยใช้ศูนย์ควบคุมที่อยู่ด้านในนะครับเป็นประตูสองชั้น
มีประตูชั้นหน้าแล้วก็ประตูด้านในนะครับซึ่งอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับ
ก็คือว่าทางตำรวจนะครับจะให้ตัวแทนของมวลชนนะครับ
สองคนนะครับเข้าไปด้านในเพื่อยื่นหนังสือกับ
ตัวแทนของสถานทูตเยอรมนีนะครับ คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมรายงานไปนะครับ
ณตอนนี้สองฝั่งของถนนสาธรณ์ใต้เต็มไปด้วยมวลชน
คณะราษฎรหกสามทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งณตอนนี้ผมยังไม่ได้รับรายงานว่า
ท้ายขบวนเนี่ยครับอยู่จุดไหนเดี๋ยวเราไปติดตามกับ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนะครับผู้สื่อข่าวของเราอีกคนที่ยัง
ปักหลักอยู่กับมวลชนที่กำลังเดินทางมาครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่จุดที่อยู่บริเวณกาดของผู้ชุมนุมนะครับ
อีกไม่กี่เมตรก็จะถึงสถานทูตเยอรมนีแล้วนะครับ
ใกล้ๆของผมนี่คือมีเวทีเป็นรถปราศัยของครูขอนแก่นนะครับ
ซึ่งเป็นแกนนำในการปราศัยวันนี้ขณะเดียวกัน
บรรยากาศสองข้างทางบริเวณถนนสาธรณ์ใต้ขนาดนี้
หน้าสถานทูตเยอรมนีนะครับก็เนืองแน่นไปด้วยมวลชนที่มาร่วมชุมนุมนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีการประกาศเครื่องเสียงอยู่ตลอดเวลานะครับ
ตอนนี้ประกาศให้กลุ่มมวลชนนั่งลงกับพื้นนะครับ ตอนนี้ประกาศให้มวลชนนั่งลงกับพื้น
นะครับนี่เป็น บริเวณหน้าสถานทูตเยอรมนีขนาดนี้นะครับ
ก็จะเห็นว่ามีรถของทางตำรวจตะเวนชายแดนนะครับมาจอดอยู่หน้าสถานทูต
รวมไปถึงมีรถขยายเสียงของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหนึ่งคันนะครับอยู่บริเวณนี้ด้วย
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นนี่ก็เป็นจุดของ แกนนำนะครับ ที่มีรถขยายเสียงที่เราอธิบายไปก่อนหน้านี้
ซึ่งเป็นรถจักรยานสีแดงนะครับที่ติดลำโพงอยู่ประมาณสี่ตัว
แล้วก็ตอนนี้พยายามให้กาดรวมถึงประชาชนและผู้ชุมนุมนั่งลงกับพื้นนะครับ ให้นั่งลงกับพื้นขณะนี้
ขณะเดียวกันที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้เป็นแกนเป็นกาดของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับจะเห็นว่ากาดแต่ละคนเนี่ยมีหมวกกันน็อกนะครับ
มีร่มนะครับแล้วก็มีแมสมี มีแว่นตานะฮะเป็นแว่นตากันน้ำเพื่อเตรียมความพร้อมหากเกิดการสลายการชุมนุมกันเกิดขึ้นนะครับ
ขณะเดียวกันก็จะมีกลุ่มกาดจำนวนหนึ่งนะครับที่อยู่บริเวณรถปราศัยไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมหรือผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปใกล้กับกลุ่มแกนนำนะครับ
ขณะนี้เริ่มให้มีกลุ่มผู้ชุมนุมนั่งลงกับพื้นแล้วนี่ถือได้ว่าเป็นจุดที่เราอยู่ใกล้กับแกนนำมากที่สุด
แล้วก็อยู่ บริเวณจุดด้านหน้าของกลุ่มแกนนำในการชุมนุมในครั้งนี้นะครับ
จะเห็นได้ว่าเนี่ย จะเห็นได้ว่ากาดเนี่ยนะครับก็นำร่มมาเพื่อที่จะกันไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเข้าใกล้ด้วย
แล้วก็ป้องกันหากมีการสลายการชุมนุม
ขณะเดียวกันก็จะเห็นว่ามีรถของทางตำรวจตระเวนชายแดนจอดเรียงรายอยู่บริเวณด้านหน้าสถานทูตเยอรมนีด้วยนะครับ
ขณะนี้ก็ถือได้ว่าหัวขบวนของกลุ่มผู้ชุมนุมมาถึงหน้าสถานทูตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็พยายามให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั่งลงกับพื้นนะครับให้พยายามนั่งลง
นี่เป็นภาพบรรยากาศสดขณะนี้จะเห็นว่าเต็มไปด้วยกลุ่มผู้ชุมนุม
เป็นด่านหน้าในการถ้าเกิดว่าหากมีการสลายการชุมนุมเกิดขึ้น
จะเห็นว่าก็มีกลุ่มมวลชนอยู่เนืองแน่น

ถนนสาธรณ์ทั้งฝั่งขาเข้าและขาออก
ตอนนี้นะครับก็เต็มไปด้วย

นี่เป็นภาพบรรยากาศให้คุณดูให้คุณผู้ชมได้ดูกัน

สื่อมวลชนด้วยที่อยู่บริเวณนี้จำนวนมากขณะเดียวกันยังไม่มีการปราศัยนะครับตอนนี้ยังไม่มีการปราศัยมีเพียงแค่ให้ กาดนะครับแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยนั่งลงนะครับนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดขณะนี้หากมีการปราศัยหรือมีสถานการณ์อะไรคืบหน้าต่อไปเดี๋ยวเราจะติดตามให้คุณผู้ชมได้ดูต่อนะครับแต่ไป ดูบรรยากาศอีกฟากหนึ่งนะครับที่ตอนนี้คุณ

ผมจะพยายามที่จะมองเข้าไปนะครับว่าตอนนั้นด้านหน้ามีกิจกรรมอะไรกันเกิดขึ้นเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับว่าบริเวณด้านหน้าสถานทูตนั้นเต็มไปด้วยทางตำรวจไม่ว่าจะเป็นตำรวจหญิงและก็ตำรวจของผู้ชายจำนวนหลายนายที่อยู่บริเวณพื้นที่นะครับ คุณผู้ชมบริเวณโดยรอบด้านข้างด้านหน้าของสถานทูตซึ่งเป็นด้านข้างของถนนสาทรใต้นั้นเต็มไปด้วยรถบัส

สถานทูตคุณผู้ชมครับด้านในสถานทูตนั้น มีการมีการปิดไฟบริเวณด้านในสถานทูตไว้นะครับเปิดเฉพาะไฟที่อยู่ตามริมทางที่อยู่ด้านข้างของสถานทูตเท่านั้นแต่ด้านในนั้นปิดไฟเงียบสนิทและทางเจ้าหน้าที่ของสถานทูตนั้นออกจากสถานทูตไปแล้วก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วนั่นเองนะครับ ผมจะพยายามดูว่าด้านในนั้นมีกิจกรรมอะไรกันเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่าบริเวณพื้นที่

ตอนนี้ยังคงรออยู่ว่าข้อความดังกล่าวนั้นจะเป็นข้อความอะไรที่จะขึ้นบริเวณด้านหน้าของสถานทูตนะครับ เดี๋ยวต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งครับเพราะว่าณตอนนี้ค่อนข้างชุลมุนเนื่องจากว่าสถานที่ค่อนข้างคับแคบครับแต่บริเวณพื้นที่นี้มวลชนมีจำนวนเยอะมากครับทำให้ต้องมีการเกลี่ยพื้นที่นี้ออกไปบริเวณถนน

จะมีการขึ้นป้ายข้อความว่าอะไรนะครับ ทางกลุ่มแกนนำนั้นมีการเตรียมความพร้อมในการเอาป้ายนี้มาตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นนะครับแต่ยังไม่มีการเปิดเผยกับกลุ่มมวลชนกลุ่มสื่อมวลชนที่อยู่พื้นที่นี้มีเพียงสองป้ายอย่างที่บอกว่ามีเพียงป้ายให้หยุดแล้วก็ให้รอก่อนแล้วก็ให้เดินไปนะฮะแต่พื้นที่แต่ตอนนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนป้ายข้อความนี้แล้วนะฮะซึ่งตอนนี้เป็นแค่หนึ่ง
พื้นที่นี้นะครับคุณผู้ชมครับ บริเวณพื้นที่นี้คุณผู้ชมครับสาเหตุที่ทางกลุ่มมวลชน ต้องการมาสถานทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยในครั้งนี้เนื่องจากต้องการมายื่นหนังสือให้กับเอกอัครราชทูตไทย ขออภัยครับเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยนั่นเองนะครับซึ่งข้อเรียกร้องดังกล่าวนั้นมีการประกาศผ่านทางโซเชียลมีเดียไปแล้วเป็นที่เรียบ
เรียกร้องไปทางรัฐบาลจำนวนสามข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลาออกข้อสองก็คือ มีการให้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่มาจากประชาชนแล้วก็ข้อสามนั้นปฏิรูปสถาบันนะครับซึ่งณตอนนี้ยังไม่ได้ทั้งสามข้อยังไม่ได้รับการตอบสนองใดๆจากรัฐบาลทำให้ต้องมีการยกระดับการชุมนุมแล้วก็

ในการเดินทางมาค่อนข้างนานนั่นเองนะครับ ณตอนนี้อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมครับคุณผู้ชมครับก่อนเตรียมความพร้อมในการทำกิจกรรมบริเวณด้านหน้าของสถานทูตณตรงนี้นะครับ รอดูว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นจะมีกิจกรรมอะไรบ้างก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปว่ามีการขึ้นข้อความขึ้นป้ายข้อความนั่นก็เป็นอีกอีกกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมที่สองจะเป็นการยื่นหนังสือให้กับตัวแทนของสถานทูตซึ่งไม่ทราบว่ามีการติดต่อสถานทูตไปบ้างหรือยังนะครับแล้วก็กิจกรรมที่สามนั้นจะมีการปราศัยบริเวณ

นอกเหนือจากกลุ่มสนับสนุนแล้ววันนี้ยังสังเกตเห็นมีป้าคนหนึ่งที่มาส่งเสียงด่าทอที่อยู่บริเวณแยกศาลาแดงด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ทางกลุ่มกาดนั้นก็ได้กันป้าคนนั้นออกไปนะครับทำให้ไม่มีการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นนะฮะ
คุณผู้ชมครับณขณะนี้ยังคงอยู่ระหว่างการรอกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ
รอทางแกนนำรอความท่าทีของแกนนำว่าจะมีกิจกรรมบริเวณด้านหน้าณขณะนี้
ทั้งหมดนี้นั่นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณด้านหน้าสถานทูตเยอรมนีครับ
ครับคุณภูริพัฒน์ครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
เท่ากับว่าตอนนี้ผู้ชุมนุมกลุ่มรัศดรหกสามเนี่ย
ไปถึงหน้าสถานทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ ส่วนท้ายขบวนนะคะ ก็ยาวไปจนถึงแยกวิทยุนะคะ ครับ